สำหรับคิวงานท็อปบอกว่ายาวไปถึงปีหน้าแล้ว
นะคะ แต่คิวยังไม่ล้นนะคะ ก็ยังจ้างได้เหมือนเดิมคือเดิมนะคะ ซึ่งท็อปก็พัฒนาโชว์ของตัวเองให้มีความหลากหลายมากขึ้น ที่สำคัญค่ะ ที่สำคัญค่ะยังได้
ปรึกษาจากบุคคลสำคัญในชีวิตของการเป็นนักร้องนั่นก็คือพ่อเอ๊ะระเบียบวาทศิลป์คอยแนะนำด้วยเอาไปฟังเสียงหนุ่มท็อปกันหน่อยค่ะ
การที่เราแสดงบนเวทีใหญ่

ซึ่งบทบาทแต่ละคนเราก็ช่วยเหลือเกื้อหนุนกัน

แต่นี่คือเราออกคอนเสิร์ตเราไปคนเดียว

ก็ยังติดต่อแล้วก็ขอคำปรึกษาจากคุณพ่อตลอดครับ

ที่ยังยืนเคียงข้างผมท็อปนารากรคนนี้
ว่าผมจะยืนอยู่ที่ใดตำแหน่งไหน

เสียงหวานหวานคุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องค่ะ

หลายคนสงสัยว่าท็อปเนี่ยทำไมงานเยอะจังเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นงานหนังงานโชว์งานผับงูเพียบเลยค่ะ
และล่าสุดนะคะเห็นว่าเป็นแขกรับเชิญคอน
ของคุณบอยคุณแอนด้วย ขึ้นโชว์แบบนี้จวดๆไปเลยนะคะค่ะดีเลย
ท็อปมีที่เด็ดที่ไหนเนี่ยเขาไปไหว้มาบ้างเฉลยหน่อยจ้า
เบื้องต้นก็คือเป็นคนที่ชอบเป็นสายมูอยู่แล้วเป็นคนชอบกลับไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว
เบื้องต้นก็ไหว้มาตลอดขอพรมาตลอดก็ให้ประสบความสำเร็จอะไรก็ว่าไป
ที่ไปบ่อยก็จะมีที่คำชโนธกับที่วัดแขกมีที่นี่ครับผมที่ไปบ่อย
ขอให้ชีวิตสำเร็จและมีความสุขแค่นั้นเลยจะไม่ขออะไรมาก
ขอให้สิ่งที่เราตั้งใจทำข้างหน้าสำเร็จ
สำเร็จสำเร็จ ที่สำคัญนะคะ กราบไหว้พ่อแม่กตัญญูฟังทุกคน ใช่ค่ะ